มาดูอีกหนึ่งสาวสวยกันบ้างดีกว่านะคะ

สำหรับพี่ฝนธนสุนทรนั่นเองค่ะหลัง

แล้วก็ต้องตอบแทนความเหนื่อยของตัวเองหน่อยนะจ๊ะนี่

รถคันนี้มานะจ๊ะเลขทะเบียนสวยด้วยเห็นบอกนะจ๊
ส่วนสาวหล่อข้างกายที่สาวฝนโพสต์ภาพลงโซเชียลจนหลายคนอยากรู้ว่า
ตกลงแล้วพี่แว่นคนนี้เป็นใครนะคะ
พี่ฝนก็ตอบหมดเลยว่าคนนี้แหละคนที่รู้ใจดูแลข้างกายกันมาสิบเจ็ดปี
หนุ่มไม่มีมีแต่สาวหล่อคนนี้แหละนะคะ
ส่วนเรื่องข่าวดีว่าจะมีลุ้นแต่งงานแบบคู่อื่นหรือเปล่า
เพราะว่าสมัยนี้เขากฎหมายเขาจะเปิดกว้างแล้วเนาะว่า
เดียวกันสามารถแต่งงานกันได้อาจจะเป็นอะไรยังไงไปฟังฝนธนสุนทรหน่อยจ้ะ
ไม่ซื้อเองค่ะซื้อเองเอาไปทำมาหากินเนาะเป็นรางวัลชีวิตของตัวเราเองด้วยนะคะ
แต่ว่าไม่ได้ว่าเราซื้อเงินสดนะเราก็ซื้อเงินผ่อนเหมือนเดิม
ก็บอกว่าอันนั้นเป็นแฟนเรา ก็คือดูแลกัน
ก็คือดูแลกันช่วยกันทำมาหากินอะไรประมาณนี้
ก็คือคนที่รู้ใจใช่ค่ะ
คบกับใครก็ได้ที่ที่ทำให้เราสบายใจแล้วก็ไม่สร้างปัญหาให้กับเรา

เอาเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังฝนเขายังไม่เห็นกฎหมายที่ชัดเจนเลยอ่ะ